หนิงปณิตาค่ะอย่างที่เราสัญญากันไว้นะคะ
สัญญาต้องเป็นสัญญาตัวเลขก็ต้องมานะคะ
เพราะว่าคุณหญิงปณิตาเนี่ยนอกจากไปรำฟ้อนลำไหว้แล้วนะคะ
จุดทูปตัวเลขเมื่อวานเนี่ยนำเสนอไปแล้วห้าเจ็ดหกใช่ไหมคะ
คราวนี้มีอีก ต้องติดตามค่ะ มีอีกเหรอคะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อวานคุณหญิงปณิตาเนี่ย
อยู่ร่วมพิธีรำบวงสวงเปิดโภคทรัพย์รับเงินล้านนะคะ
ที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ใครอยากจะรู้นะคะว่ามีตัวเลขอะไรต้องติดตามบันเทิงไทยรัฐค่ะ
พี่หนิงเขาจัดให้เฉพาะแฟนบันเทิงไทยรัฐเท่านั้นค่ะ
แต่ก่อนจะไปลุ้นตัวเลขค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าทำไมหนิงปณิตา
สวยเลิศเชิดถึงต้องไปรำวงสวงองค์ปู่องค์ย่า

คือไปไหว้นะคะไปขอถึงคำชโนธค่ะซึ่งพี่หนิงนะคะก็ได้เปิดใจเล่าที่มาที่ไปของความเชื่อค่ะ
บอกว่ามันมีเรื่องน่าอัศจรรย์จริง
ขนาดหนิงเองเนี่ยยังไม่เชื่อเลยค่ะ
คือหลายปีก่อนช่วงที่ตัวเองเริ่มผันตัวมาเป็นผู้จัดละครค่ะ

ฉันก็เพิ่งฟังพร้อมกันเนี่ยแหละค่ะ

นิงฝันเห็นพญานาคสองวันติดกันค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าค่ะ
หลังจากที่ไหว้ก็ตั้งจิตในใจนะคะว่า

แต่กลับไปคือพอไปถึงแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอะ

อันนี้ก็คือนึกอธิษฐานในใจนะคะบอกว่า
ถ้าอยากให้รู้นะคะว่าเนี่ย
คือท่านจะมาบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ช่วยโดนบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้แบบ
รับรู้ได้ว่าท่านมาถึงแล้วเนี่ยค่ะ
ศรัทธาองค์พญานาคมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ

ฝันสองคืนซ้ำติดกัน
มาไหว้แล้วไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยตามมาทำไมแต่ยังไงหนูก็มาแล้วนะ
ถ้าอยากจะให้หนูกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำให้หนูรู้สึกหน่อย
เขาก็ถ่ายเป็นรูปเอาไว้ถ่ายเป็นวีดีโอ
ก็เป็นองค์ท่านเลื้อยคือในวีดีโอคือชัดเลยพันเป็นแบบเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยมีความเชื่อเรื่องนี้ขึ้นมา
ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปเราก็ไปทุกที่
คือที่แบบที่มีเรื่องเกี่ยวกับองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้ำนาคาเนี่ย
เป็นที่ที่ไปแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมาจะได้อะไรดี
แล้วก็จะมีพลังในการทำอะไรหลายอย่าง
ต้องบอกอย่างนี้ว่าศรัทธามันเป็นพลังให้เราแบบว่ามีความมั่นใจว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราเราก็จะมั่นใจ
แต่สุดท้ายเราต้องตั้งใจที่จะลงมือทำด้วย
ดวงเรื่องตัวเลขเหมือนใครเขาเลย มักจะเป็นคนมอบโชคให้ค่ะเนี่ยค่ะเสร็จพิธีคุณหนิงเปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บตรงไปที่แผงลอตเตอรี่ค่ะพิเศษสุดนะคะคุณหนิงปณิตาได้เนี่ยค่ะหยิบตัวเลขขึ้นมาหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมานะคะ อา
แล้วก็มาอวดบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
จะเป็นตัวเลขอะไรนั้นเอ้าเราไปดูเลยค่ะ
ปู่ย่าจ๋าให้แฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐรวยๆกันทุกคนไปเจ้าค่ะอะ ห้าสิบเลย เพิ่งออกเหรอ อุ้ยเพิ่งออก
อ๋อ โอเค พี่หนิงขอบคุณนะคะ ไอโบค่ะ อะพี่หนิงขอแป๊บนึงหน่อยแป๊บนึงหน่อย อุ้ย
และลอตเตอรี่ชุดนั้นก็มาอยู่ในมือแจ๊กกะลินในสตูดิโอแล้ว

สดร้อนจากคำชโนธนะคะดูพร้อมกันเลยค่ะ

เดี๋ยวพี่แจ๊คไล่ตั้งแต่เลขหน้าก่อน หกแปดสี่ห้าสี่หกนะคะ
อันนี้คือเราให้คุณหนิงช่วยจับให้นะคะ
ว่าน้องออนที่ไปเนี่ยคือจ่ายตังค์เองนะจ๊ะ
ดังนั้นหมายความว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะก็เป็นคุณออนได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องเรียกคุณออนแล้วนะ เออ พี่หนิงเนาะ
เอาจริงนะพูดตรงไม่เคยเจอนิงเวอร์ชันนี้เลย

คือครั้งนี้คือมันมีเรื่องราวปฏิหารเยอะมากนะ
ไม่ว่านิงจะถ่ายติดกับว่าเป็นรูปพญานาคเลื้อยอะไรต่างนานา

ดังนั้นนะคะแคปหน้าจอไปเลยค่ะ
อันนี้คือภาพเนี่ยค่ะถ่ายติดมาเลยอะ
เป็นแบบเป็นลำแสงแล้วแต่ความเชื่อนะ
คุณผู้ชมตัวเลขไปแล้วใช่ไหมคะ

ว่าคุณหญิงปณิตาก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ซึ่งโอ้โหประเด็นร้อนเนี่ยค่ะ
คือล่าสุดค่ะคุณหนิงเนี่ยถูกโยงเป็นนางร้ายขนของยาย
ออกจากบ้านสามีเพราะว่าความสัมพันธ์สั่นคลอน

งานนี้นะคะคุณหญิงตอบแบบสมมงตัวแม่นะคะ

เพราะทุกวันนี้นะคะยังอยู่บ้านสามี
พร้อมกับบอกนะคะว่าถ้ามีใครไปเจอนุ่นไปเจอแบบคุณสามีเนี่ย
อยู่ข้างนอกก็ดีเอ็มมาบอกด้วยละกันนะคะ

หากพี่ธัญญาธัญเรศเนี่ยคือประธานชมรมเมียยืนหนึ่งนะคะ
ตัวคุณหนิงก็ขอเป็นรองประธานนั่นเองค่ะ

ยังอยู่บ้านอยู่ค่ะ

โฟกัสมันเปลี่ยนไปมันเป็นเป้าโฟกัสที่มันไปอยู่กับงาน
อยู่กับลูกอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่มันเกี่ยวกับงานกับลูก
ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่สถานะก็ยังอยู่ดีอยู่นะคะ
หึงนั่งหวงหรือว่านั่งตามนั่งจิกอะไรอย่างนี้

คือถ้านิงสัมภาษณ์หลายครั้งก็จะรู้ว่าเราก็จะปล่อยอะ

อยู่ให้เป็นแล้วก็ให้ตัวเองมีความสุขก็พอแล้วอะไรอย่างนี้
เพราะถ้าอยู่ไม่เป็นปุ๊บเราเองนี่แหละเราจะเป็นคนประสาทเอง
เรามีประธานชมรมใช่ป่ะมีอะไรเราก็อ่า
เราก็จะต้องแบบว่าเดินตามประธาน
ประธานมีความสุขยังไงเราก็ต้องมีความสุขแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แหมคุณหนิงพูดดีนะอืม ใช่ ก็นี่แหละเป็นทิศทางของคนที่เป็นศรีภรรยาว่าจะต้องรับมือยังไงเวลาเจออุปสรรคต่างๆนะคุณผู้ชม ค่ะขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยหรือจะ
ช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ